วงการบันเทิงของเราเนี่ยพบเจอกับความสูญเสียหลายต่อหลายครั้งจริง
และครั้งล่าสุดนะคะเราก็ต้องเจอพบเจอกับความสูญเสียอีกครั้ง
กับการเสียชีวิตของนักแสดงนะคะแล้วก็นักร้องชื่อดังคุณอาปิยะตระกูลราชค่ะ
ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารและกล่องเสียงนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรก
ที่วัดจินดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนสนิทนะคะญาติพี่น้องรวมไปถึงคู่ขวัญอาไก่ปริศนา
เดินทางมาร่วมรดน้ำศพแล้วก็ฟังสวดด้วยนะคะ
อกจากนี้ค่ะก็ยังมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
อย่างเช่นอาแอ๋วอำภาอาสัญญาพรนารายก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วยเช่นกันค่ะ
โดยทางครอบครัวนะคะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แต่ลูกสาวของคุณอาปิยะเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าคุณพ่อตรวจพบว่าตัวเองมีก้อนเนื้อที่กล่องเสียง
เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็พบว่าเป็นมะเร็ง
เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
หลังจากนั้นอาการก็เริ่มซุดและจากไปอย่างสงบ
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ทางด้านคุณอาไก่ปริศนานะคะซึ่งเป็นคู่ขวัญกับอาปิยะมาก่อนเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนคุณอาปิยะจะเสียชีวิตเพียงสามวันเท่านั้นนะ
ได้มาเข้าฝันในฝันเนี่ยนะคุณผู้ชม
คุณอาปิยะมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มสดใส
อยู่ในชุดละครที่เคยเล่นร่วมกัน
ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าเขาคงตั้งใจจะมาลานี่แหละค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะอาไก่เนี่ยตั้งใจมาบอกเพื่อน
มาบอกพี่ชายที่ดีคนนี้ว่าให้ไปสู่สวงสวรรค์
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วและทุกวันพุธ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอาปิยะ
และยังเป็นวันที่คุณอาปิยะเสียชีวิตไป
ซึ่งคุณอาปิยะจะอยู่ในใจและความทรงจำที่ดีตลอดไปค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า วันนี้คุณได้ จากพวกเราไปนะคะ
แต่ว่า แต่คุณจะอยู่ในความทรงจำของไก่
ก็เหมือนกับเพลงที่ ครั้งสุดท้ายที่เราได้ออกรายการ
จำไม่มีวันจาง จะจดจำในสิ่งที่งดงาม
ที่เราได้รู้จักกันมาสี่สิบกว่าปี

ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นสามีภรรยา

แต่ว่าด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ดวงใจที่
จริงใจที่เรามีให้ต่อกัน

ใช่เขาร่วมงานกันมานานนะคุณผู้ชมนะ
เช่นเดียวกับอาแอลอำภาภูสิตค่ะ
เมื่อวานนี้พอถ่ายรายการเสร็จปุ๊บ
ก็รีบขับรถมาร่วมงานทันทีนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคุณอาปิยะเนี่ยนะ

คุณอาปิยะเนี่ยไม่เคยฉวยโอกาสโดนตัวอาแอ๋วเลย
แล้วก็จะขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ
เรียกว่าเป็นผู้ชายที่สุภาพมาก
และในทุกปีค่ะวันคล้ายวันเกิดของอาแอ๋วเนี่ย
อาปิยะจะโทรมาอวยพรเธอตลอดเลย
จากนี้นะคะแอ๋วบอกว่าก็คงจะไม่ได้ยินเสียงพี่ชายมาอวยพรให้อีกแล้ว
เสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมในช่วงที่พี่ชายป่วย
วันนี้ก็เลยตั้งใจมาส่งพี่ชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
พอแอลรู้ข่าวว่าพี่ยะป่วย
ก็มีความรู้สึกว่าเสียใจ
เสียใจตรงที่ว่าอยากมาเยี่ยมแต่ไม่ได้เยี่ยม
ได้ยินเสียงสักนิดก็ยังไม่ได้ยินเสียง
แต่ก็ขอให้พี่ไปสู่ที่พบสวรรค์
ไปอยู่พบสวรรค์ชั้นฟ้าเลย

เป็นสิบปีแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าผูกพันนะ

แล้วก็ชาติหน้าเราเป็นพี่น้องกันใหม่
ก็เชื่อนะคะว่าคุณงามความดี

จะอยู่ในใจของเพื่อนครอบครัว
รวมไปถึงแฟนคลับตลอดไปอย่างแน่นอนนะ

มีแต่ความน่ารักแล้วก็มีแต่ความ

ก็มีความผูกพันเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ